ดูคดีแทงกันกลางห้างเลยนะครับ
กลางห้างโลตัสท่ายางที่ตำบลท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางวันของวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
เหตุการณ์นี้ก็มีชื่อย่อว่าดาโลตัสแทงนิดบิ๊กซี
นะครับเหตุการณ์นี้นะครับพอเกิดเหตุขึ้น
เมื่อวานนี้ทางผู้ก่อเหตุก็คือนายดาโลตัสเนี่ยนะครับก็
เข้ามอบตัวกับตำรวจสารภาพผิดว่าเป็นคนแทงนายนิดบิ๊กซีจนเสียชีวิต
แต่ตอนแทงและตอนหนีไปไม่คิดว่านายนิดจะเสียชีวิตนะครับ
ถือว่าเป็นความเข้าใจผิดจากเหตุการณ์ที่นายนิดเข้าใจว่าเขาเป็นชู้กับภรรยา
คือจริงเขาเป็นปัญหาระหองระแหงกันมานานแล้วนะ

คือเหมือนเคยมีเรื่องมีราวกันแล้วฝ่ายนิดบิ๊กซีก็เคยทะเลาะกับภรรยา
ลงไม้ลงมือด้วยนะในเรื่องที่ไม่ไว้ใจว่า
มาทำงานที่โลตัสกับดาโลตัสแล้วก็สนิทกันจนเป็นกิ๊กกันหรือเปล่า
ฝ่ายภรรยาของดาโลตัสก็เคยไม่ไว้ใจดาโลตัสเหมือนกัน

ก็เคยส่งภาพดาโลตัสกับภรรยาของนายนิดบิ๊กซีไปให้นายนิดดูเหมือนกัน
คือคนนี้คือภรรยาของดาโลตัส

ก็คือไปเจอภาพที่ถ่ายคู่กันระหว่างดาโลตัสกับภรรยาของดิสบิ๊กซี
ครับแต่ท้ายที่สุดเรื่องนี้นะครับก็ต้องเป็นคดี

และท้ายที่สุดนายดาโลตัสที่เราเรียกกันฉายาแบบนี้นะครับ
จริงก็คือนายทาดาทองโมลีวันอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
และภูมิกับสพท่ายางแล้วก็คือพันธ์ตำรวจเอกอาชวินบุญธรรมเจริญนะครับ
ทางตำรวจก็มีการสอบสวนนายทาดา

ก่อนหน้านี้นายสุรินผู้ตายเข้าใจผิด
คิดว่าเขาเป็นกิ๊กกับนางสาววิจรินทิมทองภรรยาของนายสุรินทร์
ซึ่งนายทาดายืนยันว่าเขากับนางสาววิจรินเนี่ย
เป็นแค่เพื่อนกันเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทกัน
แต่เหตุการณ์มันเริ่มต้นมาจากการที่ภรรยาของตัวเขาเอง
คือภรรยาของนายทาดามาพบรูปที่นายทาดา
ถ่ายคู่กับนางสาววิจรินภรรยาของนายสุรินทร์
พบในโทรศัพท์มือถือของนายทาดา

และภรรยาของนายทาดาก็ได้ส่งภาพนั้นไปให้นายสุรินดู
จนทำให้หลังจากที่ได้รับภาพนะนายสุรินเข้าใจผิด
คิดว่านายทาดาคบหาอยู่กับนางสาววิจารินภรรยาของเขา
และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็คิดแบบนั้นมาโดยตลอด
มันเหมือนฝังใจนะคิดว่านายทาดาเนี่ยเป็นชู้กับภรรยาแน่นอนนะครับ
ในวันเกิดเหตุนะครับนายสุริน โทรศัพท์มาหาภรรยาที่ห้างโลตัส
แต่ปรากฏว่าภรรยาไม่รับสาย และ นายสุรินทร์ก็เลยโทรศัพท์เข้าเครื่องของนายธาดา
พร้อมทั้งมีการขู่นายทาดาว่าตอนนี้กำลังจะไปที่ห้างโลตัส
เดี๋ยวจะไปเจอไปดูให้เห็นซิว่ามีอะไรกับเมียคุณหรือเปล่า
อะไรประมาณนี้นะครับก็มีการขู่กันไว้ก่อน
วันเกิดเหตุนั้นนายทาดาพอรับโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วก็กลัว
กลัวเพราะถูกข่มขู่ถูกขู่มาหาถูกขู่ฆ่า
ทำให้นายทาดาเกิดระแวงนะครับ
จึงพกมีดปลายแหลมที่มันวางขายอยู่ภายในห้างเก็บติดตัวไว้
กระทั่งนายสุรินมาจริงนายสุรินเดินทางมาจากห้างบิ๊กซีนะ
ที่เขาทำงานอยู่มาถึงห้างโลตัสจริง
แล้วก็ถือไขควงเดินปรีเข้ามาหานายทาดา
ทำให้นายทาดาจำเป็นต้องชักมีดออกมาจ้วงแทงนายสุรินก่อน
โดยนายทาดาอ้างว่าเขาทำไปเพื่อป้องกันตัว
หลังจากนั้นก็มีการฟันการแทงไปอีกหลายครั้งในช่วงชุลมุน
ใช่คือเนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดจับได้ว่าคือในนี้เนี่ยปรีเข้ามา
ไขควงมาตั้งท่าจะทำร้ายเลยแหละ
แล้วก็มีการต่อสู้ชุลมุนกัน
ใช่ครับนายทาดาปัดมือนายนิดจนไขควงจากมือนายนิดหลุดได้
นายทาดาก็ใช้มีดจ้วงแทงแล้วก็ฟันต่อนะครับ
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่คาดคิดว่านายสุรินจะเสียชีวิตนะครับ
หลังจากการสอบสวนนายทาดาถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาส่งดำเนินคดีครับ
เรื่องต้นยังไม่มีรายงานว่าผู้ต้องหาหรือว่านายทาดา
ใช้สิทธิ์ในการประกันตัวเองหรือไม่นะครับ